คือไปเที่ยวทะเลเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังนะ
เจ้าหน้าที่จะเตือนตลอดนะครับอย่างที่ชายหาดเจ้าสำรานที่ชะอำเพชรชบุรีเนี่ย
เจ้าหน้าที่เตือนเลยว่าถ้าจะลงเล่นน้ำทะเลยังไงคุณต้องใส่ชูชีพนะ
ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายช่วยได้ทันนะฮะ เสียงที่ท่านได้ยินเนี่ยเป็นเสียงตามสายของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยที่ชายหาดนะฮะ
ในการที่จะแจ้งไปยังผู้ที่เขาเนี่ยจะจมไม่จมแหล่อยู่ที่ทะเลตรงนี้นะครับ
แล้วนักท่องเที่ยวที่อยู่แถวนี้ที่ยืนลุ้นกันเนี่ยจะได้ฟังขั้นตอนแล้วก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยว่าอย่าไปประมาท
คนที่จะจมน้ำทะเลขอความช่วยเหลืออยู่แล้วเจ้าหน้าที่ไปช่วยเนี่ยเป็น วัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีนะ
น้องเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยลงเล่นน้ำเนี่ยก็ ลอยคอไปกับลูกบอลหนึ่งลูก ก็กะว่ามีอะไรที่แบบปลอดภัยแหละนะฮะ
เสื้อชูชีพไม่ได้ใส่นะครับทีนี้พอเลาะไปตามแนวชายหาดปรากฏว่าถูกคลื่นซัดไปเรื่อยๆแล้วหมดแรงแล้วไปอยู่ตรงนั้นแล้ว
ก็เลยตะโกนขอความช่วยเหลือโชคดีมาก ที่มีคนเห็นแล้วเจ้าหน้าที่เห็นก็เลยไปช่วยกันทันนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องขอเตือนนะฮะคือจะหาดไหนก็แล้วแต่แต่ว่าที่นี่คือหาดเจ้าสำราญที่ชะอำเพชรบุรี
อย่างที่ชายหาดเจ้าสำราญเนี่ยเจ้าหน้าที่จะมีเสื้อชูชีพไว้ให้นักท่องเที่ยวใส่โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย คุณมาเอาไปใส่เลยแล้วไปเล่นน้ำทะเลอย่างน้อยคุณก็ไม่จมใช่ไหมยังขอความช่วยเหลือได้ทัน ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่บอกว่าอย่างในคลิปนี้เนี่ยเขาโชคดียังไงรู้ไหม คือเป็นช่วงประมาณ ค่ะ

ออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยจริงๆนะ เหมือนที่พี่เจ้าหน้าที่บอกบางทีเราไม่รู้ว่าข้างล่างมันมีแอ่งด้วยนะ ตอนเดินไปเออมันก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะ เจอแอ่งขึ้นมานี่ยุ่งเลย ใช่ สักพักเอาโอ้โห